ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้พูดคุยกันเรื่องเรือเหาะตรวจการของกองทัพกันหน่อยนะคะ
ซื้อมาแปดปีเป็นที่ถูกพูดถึงตลอดทุกปีเลย
คือหลายคนก็พูดว่ายังไม่เห็นบินเลยตกลงบินได้จริงตามสเปคไหม
ล้านบาท สามร้อยห้าสิบ ล้านนี่ยังไม่รวมค่าซ่อมบำรุงอีก ห้าสิบ ล้านนะคะ
วันนี้วิเคราะห์เรื่องนี้กันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

วันนี้วันสุดสัปดาห์ครับวันสุดท้ายของสัปดาห์
ขอหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกันหน่อยเถอะ
เพราะว่ากลายเป็นประเด็นร้อน เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้หลายฉบับ
เช่น โละเรือเหาะสามร้อยห้าสิบล้าน
พบทบลั่นไม่ซื้อใช้อีกแล้ว ปิดฉาก แปด ปีใช้การไม่ได้
ในผู้จัดการบอกว่าอวสานเรือเหาะอนุพงศ์ เขาใช้คำว่าเรือเหาะอนุพงศ์
เพราะว่าซื้อสมัยพลเอกอนุพงศ์
เป็นผบทบแปดปีใช้งานไม่คุ้ม สามร้อยห้าสิบล้าน
ที่เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีเรื่องนี้ก็เพราะว่าเมื่อวาน
ผบทบคนปัจจุบันนี่แหละครับ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ท่านแถลงเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็มีการหยิบนำประเด็นที่นักข่าว
ถามเรื่องการจัดซื้ออาวุธของกองทัพ
ว่ากองทัพเนี่ย เวลาซื้ออาวุธบางทีก็ได้ที่ไร้ประสิทธิภาพมา
แล้วก็ยกตัวอย่างถามเรื่องเรือห่อตรวจการที่ว่าเนี่ย
พบทบตอบยังไงล่ะครับ หนึ่งท่านบอกว่ายังไม่ทราบ
แต่ประเด็นตัวเรือเหาะซึ่งเป็นบอลรูม ครบอายุการใช้งานแล้วเพราะเป็นผืนผ้าหมด
การจะให้คนขึ้นไปอยู่บนนั้นเสี่ยงอันตรายจึงระงับการใช้งานไว้ก่อนนี่ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สอง กล้องตรวจการกล้องตรวจการที่ยังติดอยู่กับเรือเหาะเนี่ย ยังใช้งานได้
ดังนั้นจะต้องปรับรูปแบบการใช้งานปรับยังไงล่ะ
เช่นอาจจะนำไปติดกับอากาศยาน เพราะว่ากล้องเนี่ยมันมีราคาแพง
แล้วก็ถือว่าเป็นหัวใจกระบวนการค้นหานำไปประยุกต์ใช้กับอากาศยาน
เรื่องนี้ให้กองอำนวยการกรมนภาคสี่ดำเนินการอยู่
นักข่าวถามว่า ถือว่าเป็นการปิดฉากการใช้เรือเหาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วใช่ไหมครับ
ผลเอกเฉลิมชัยตอบว่าใช่
ส่วนประเด็นหนึ่งก็คือ
รถลากเรือเหาะเออเรือเหาะไม่ต้องมีรถลาก
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะไปประมูลขายทอดตลาด
พบทบบอกว่าอยู่ในขั้นตอนที่กรมการขนส่งทหารบก
ดำเนินการให้เกิดประโยชน์สูงสุดอยู่

ทิ้งไว้ไม่ใช้งานก็จะเกิดความเสียหายมากเข้าไปอีก
มีนักข่าวตะโกนถามว่า
ไอ้เรือห่อเนี่ยเรียกว่าเรือเหี่ยวได้ไหมครับ

คือที่ผ่านมามันก็ใช้ได้นะ
สมัยที่ผมลงไปปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปีห้าสี่เนี่ย
ห่อตรวจการก็ยังใช้งานได้อยู่นะ

คนสำคัญของเรื่องนี้อีกคนหนึ่งที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่ตอนนี้
แล้วอดีตเป็นพบทบในช่วงนั้น

ผมออกมาเจ็ดปีแล้ว
ให้ไปถามพบทบคนปัจจุบัน
นี่ พลเอกอนุพงศ์
สำหรับท่านผู้ชมที่ เห็นหัวข่าวแล้ว
ประติดประต่อข่าวนี้ไม่ถูกว่า
เรื่องเรือเหาะเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
ขอเอารายงานในผู้จัดการ

เป็นโครงการจัดหาระบบเรือเหาะ
พร้อมกล้องตรวจการทั้งกลางวันและกลางคืน
เพื่อใช้ในกิจการของกรมน.
ภารกิจก็คือตรวจการทางอากาศ
เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่จะแก้ปัญหาความไม่สงบ

สมัยที่พลเอกอนุพงศ์เป็นพบทบ.

ราคาจัดซื้อเนี่ยแบ่งอย่างนี้ครับ
เป็นตัวบอลลูนเนี่ยราคาสองร้อยหกสิบล้าน
เป็นกล้องส่องกลางวันกล้องส่องกลางคืน
ราคาเจ็ดสิบล้านกล้องนะ

เป็นอุปกรณ์สื่อสารภาคพื้น
ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นระบบเรือเหาะหนึ่งชุด
แต่ต่อมาก็มีการชี้แจงจากกองทัพว่า
มันเป็นการจัดซื้อวิธีพิเศษ
กองทัพบกทำสัญญาจัดซื้อเรือหอตรวจการ
จนกระทั่งเมื่อถึงวันที่สิบแปดธันวาห้าสองนะ

เรือห่อเข้าประจำการณโรงจอด
ในหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีกองพลทหารราบที่สิบห้าหนองจิก
มีพลเอกอนุพงศ์พบทบในขณะนั้น
ลงพื้นที่เพื่อติดตามความพร้อมของเรือเหาะด้วยตนเอง
พอมาถึงวันที่สิบห้ามกราคมห้าสาม
นี่ปีห้าสามนะ กองทัพก็กำหนด
ให้เป็นวันเริ่มนำเรือเหาะขึ้นปฏิบัติการเป็นครั้งแรก
ดูเลิกดูยามกันเรียบร้อย

ประสบปัญหาทางเทคนิคไม่สามารถดำเนินการได้
ก็เลยไม่มีการลงนามรับมอบอย่างเป็นทางการจากบริษัทที่ผลิต
แล้วไอ้ชุดทดสอบเนี่ยเขาพบยังไงฮะ
พบว่าเรือเหาะบินสูงได้เพียงหนึ่งในสามของสเปคที่กำหนด
ในสามนะของสเปคที่กำหนด
แล้วถ้าบินต่ำได้ขนาดนั้นมันก็ไม่พ้นระยะยิงจากภาคพื้น
ขืนลอยขึ้นไปเนี่ยไอ้พวกผกคมันพวกผู้ก่อร้ายก็ยิงล่วงลงมาสิ
แล้วก็พบมีปัญหาเพิ่มเติมอีกหลายประการ
นี่ประเด็นหลักคือ บินได้เพียงหนึ่งในสามของสเปคที่กำหนด
เรียกว่าหนึ่งในสามของราคาคุยว่างั้นเถอะ
ทีนี้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาห้าสาม ปรากฏว่า
อยู่คณะกรรมการตรวจรับก็ลงนามรับมอบในส่วนของบอลลูนเฉยเลยครับ
เออ แล้วตลอดระยะเวลาแปดปี ที่ประจำการเนี่ย
มีรายงานว่าไม่เคยใช้ปฏิบัติงานได้ตามเป้าหมายของการจัดซื้อ
แล้วก็ยังมีข้อสังเกตจากบุคคลในแวดวงธุรกิจเรือเหาะว่า
ราคาเรือห่อที่กองทัพจัดซื้อน่าจะแพงเกินไปกว่าความเป็นจริง
ตลอดจนได้มีการซ่อมแซมหลายครั้งเรื่องการรั่วการซึมนี่แหละ
กองทัพก็ได้จ้างอีกบริษัทขึ้นมาดูแลซ่อมแซม
งบประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับสามสิบล้านครับ
นี่เอามาปะรั่วซึมเนี่ยสามสิบล้าน
เนื่องจากว่าทำไมต้องมาจ้างสามสิบล้าน
เพราะบริษัทที่ขายปิดตัวลงแล้ว
พูดง่ายว่าขายเราได้ปั๊บก็ ปิดตัวเลยครับ
หมดสัญญาซ่อมบำรุงด้วย

ใครที่เป็นนักเคมีเคมีอะไรต่างจะรู้เลยนะ
ว่าก๊าซเฮเลียมนี่มีราคาแพงมาก
จึงมีการสั่งให้จอดเก็บในโรงจอดเสียเป็นส่วนใหญ่

ท่านผู้ฟังคำฟังที่ผม

ผมคิดว่าคนคงคิดว่าหนึ่ง

ตงเนี่ย สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่ได้เข้าไปตรวจบ้างหรือยัง
หรือว่าตรวจแล้วฟอกขาวให้เรียบร้อย
สอง ถ้าโครงการนี้ เป็นเรื่องของ กระทรวงอื่น
แล้วมีนักการเมืองรับผิดชอบ
คนคงต้องตั้งคำถามในใจว่า
ป่านนี้คงมีคดีคารังคาซังอยู่ในศาลแล้ว

เออนี่เป็นความสงสัยของคนนะ
ฉะนั้น คนที่มีอารมณ์ขันวันก่อนเขาบอกว่า

ถ้าสมมุติว่าเอาไปขายทอดตลาด
คนที่ลงทุนทำสวนน้ำทั้งหลายเนี่ย

แล้วเอาไปไปผูกไว้ที่บริเวณสวนน้ำ
ให้คนไปดูเนี่ยจะคุ้มไหม

มันต้องใช้ก๊าซที่มีแพงมาก

ก็เป็นอย่างที่ได้อธิบาย

ก็ต้องฟังด้วยกันทั้งสองฝ่าย
แต่ที่จะบอกต่อก็คือว่า

ไม่มีเฉพาะโครงการเรือเหาะ
ท่านจำโครงการจัดซื้ออะไรนะ

มันจะสแกนหาไปแล้วปั๊บ

แล้วตอนหลังเป็นยังไงรู้ไหมครับ

สั่งปรับบริษัทที่ผลิต

โรงงานผู้ผลิตก็ยอมรับกับสาร

ผมไม่แน่ใจว่าแต่ถึงขั้นติดคุกหรือเปล่านะ
นี่ขนาดเขาสารภาพไปแล้วนะ
ว่าเขาทำออกมาเหมือนกับหลอกลวง
แต่ว่าทางเราผู้ซื้อก็ยังยืนยันมาตลอดว่า
เออของเขาดี ของของเขาดี

ไม่ว่าใครทุจริตอะไรทั้งนั้นแหละครับ

เรื่องนี้มีความเป็นมายังไง
เดี๋ยวก็คอยฟังคำแถลงของพลเอกอนุพงศ์

เรือเหาะสามร้อยห้าสิบล้าน

แต่ว่าเราก็ต้องฟังความหลายด้านครับ
คือพอเกิดเรื่องเรือเหาะแบบนี้
คนผ่านไปถึงเรืออื่นด้วย

มันจะนอนตายเหมือนเรือห่อแบบนี้ด้วยไหม

ก็เป็นการวิเคราะห์ให้ฟังถึงที่มาที่ไปนะคะว่า

มันซื้อมาขายไปยังไงแบบไหน
ทำไมราคาแพงทำไมขึ้นไม่ได้

รอฟังคำชี้แจงจากคนที่เขาเป็นคนอนุมัติ

คำชี้แจงมันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นอย่างไร